ที่เราตามกันทั้งวันแล้วก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
ก็คือเรื่องราวที่น้องคนหนึ่งเด็กนักเรียนนะฮะ
ไปติดอยู่ในรถตู้รับส่งนักเรียนจนทำให้เสียชีวิต
เรื่องราวนี้พ่อแม่ใจสลายครับ

แล้วก็เลือกโรงเรียนเอกชนที่น่าจะมีการดูแลอย่างดี
และลูกนั้นต้องได้รับความปลอดภัย

แล้วมันก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเหตุการณ์นี้

แต่ว่าพ่อแม่ยืนยันนะครับว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ส่วนครูที่เป็นครูพี่เลี้ยงประจำรถก็บอกว่าขอโทษ
น่าจะเกิดจากความประมาทที่ไม่ยอมชะโงกหน้า

นี่คือเสียงร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจของคนเป็นแม่
แม่น้องจีหุ่นนักเรียนหญิงชั้นป๒
ที่โผล่ไปดูศพของลูกสาวที่ตายคามรถตู้อย่างน่าสลดใจ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้าย
ซ้ำรอยลืมเด็กตายในรถตู้อีกจนได้
เป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพพานทองตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ภายในลานจอดรถโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

พบร่างของน้องจีหุ่นวัยเจ็ดขวบ
นักเรียนชั้นปสองทับสองของโรงเรียนดังกล่าว
นอนเสียชีวิตสภาพคว่ำหน้าอยู่ในซอกของเบาะหลังรถตู้ส่งนักเรียนเบอร์สาม
สภาพเลือดออกจากปากเนื้อตัวซีดเสี่ยว
เป็นภาพสุดสะเทือนใจมรงมไปด้วยเสียงร้องไห้
จีหุ่นเป็นลูกสาวคนเดียวพ่อแม่เลือกให้เรียนโรงเรียนเอกชน
เพราะหวังจะให้มีการดูแลที่ดีที่สุด
หลังเกิดเหตุการณ์แม่กับพ่อรุดไปแจ้งความเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง

เนื่องจากเย็นวันที่เกิดเหตุทางโรงเรียนได้ส่งครูมาที่บ้านถึงสามคน
มาทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมบอกข้อที่จริง
กลับมาถามว่าลูกสาวมีโรคประจำตัวหรือไม่
กระทั่งมารู้ความจริงทีหลังก็ยากจะทำใจ
เธอยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ทีนี้คุณครูมาคุณครูก็อ้ำอึ้ง
คุณครูบอกว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหม
มันมีเหตุที่ไม่อยากให้เกิด
เราก็รีบถามว่ามันมีเรื่องอะไร
เพราะว่าเรากลัวว่าลูกเราจะโดนข่มขืน

เขาบอกว่าลูกหนูไม่หายใจแล้ว
ทางด้านคดีวันนี้ตำรวจสพพานทอง
เรียกตัวนายบุญลืออายุหกสิบสามปี
ครูประจำชั้นปหกและเป็นครูที่ขับรถตู้คันเกิดเหตุ

ประจำรถตู้คันดังกล่าวมาสอบสวน

เมื่อวานรับเด็กขึ้นรถมาทั้งหมดเจ็ดคน

รถอยากจะขอโทษพ่อกับแม่ของน้อง

เอาเอาจริงๆอะ
เป็นความประมาทหนูด้วย

ใช่ใช่หนูหนูเช็คไม่ดีเอง

หนูแค่ชะโงกหน้าไปดูเฉย

คือจะให้พี่ประถมปลายเดินลงก่อน
แล้วเราจะพยุงน้องอนุบาลลงทีละคน

ทำคนเป็นพ่อแม่หัวใจสลาย

ทุกคนตั้งข้อสงสัยทำไมน้องถึงมีเลือดออกจากปาก

อีกทั้งพ่อกับแม่คอยสอนให้น้องเปิดประตูรถและที่สำคัญ
น้องจีหุ่นเป็นเด็กฉลาดไม่น่าจะพลาดจนถึงตาย
เรื่องนี้ทางโรงเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบ
คดีนี้เป็นคดีที่ตำรวจให้ความสนใจ
เพราะเป็นการเกิดเหตุซ้ำมีการลืมเด็กไว้ในรถแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ทำการจำลองเหตุการณ์และสอบปากคำพยานทุกปากอย่างละเอียด
พร้อมส่งศพน้องจีหุ่นไปตรวจผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชเพื่อหาเบื้องหลัง
ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้กับเด็กก็มักจะมีผู้ตั้งความหวังว่าขอให้เป็นรายสุดท้าย
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการแก้ปัญหาไม่เคยจะทำได้
ยังมีเหตุสลดเกิดขึ้นให้เห็นอีกหลายรายวัวหายล้อมคอกก็แก้ไม่ได้
เป็นพ่อเป็นแม่ ใช่นะความประมาทเลินเล่อเนี่ยนะคะ
มันจะต้องแก้ที่ตัวบุคคลเท่านั้นนะ ใช่ครับ